ท่านผู้ชมครับแต่น้องคนนี้นะชนะทิพย์เชอมืออายุเพิ่งสองขวบสองเดือน
เป็นเด็กพิเศษด้วยนี่แหละต้องช่วยกันตามหา
หายไปจากบ้านบ้านอยู่ที่เชียงรายนะครับ
ตั้งแต่บ่ายเมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้คือเด็กหายไปได้หลายชั่วโมงแล้วนะคะ ท่านหน่วยงานไหนที่พอจะช่วยได้ รวมมากที่สุดก็คืออยากให้ช่วยค่ะเพราะเด็กอายุยังน้อยเล็กเกินไปที่แบบว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้ามีหน่วยงานไหน รีบ
ว่าเด็กจะเป็นตายไร้ดียังไงไม่รู้
ครอบครัวตอนนี้ใจแทบสลายแล้วนะครับเผื่อใครพบเห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องชนะทิพย์นะฮะเด็กชายชนะทิพย์เชอมืออายุสองขวบสองเดือน
น้องเป็นเด็กพิเศษนะครับนี่คือภาพของน้องนะครับ
น้องหายออกไปจากบ้านบ้านอยู่ที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลวาวี
อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้
ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จุดที่หายตัวไปก็คือบ้านดอยล้าน
เป็นพื้นที่หมู่สี่นะฮะของตะบนวาวีเป็นหมู่บ้านชนชนเขาเผ่าอาข่านะครับ
มีบ้านเรือนติดกันตามหลืบเขาหลายหลังนะฮะ
ทางเดินเข้าบ้านแต่ละหลังก็เชื่อมต่อกันได้อีก
เป็นทางเดินแคบเดินไปได้แบบรอบหมู่บ้าน
แล้วรอบหมู่บ้านก็ห้อมล้อมไปด้วยป่าแล้วก็สวนกาแฟเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ น้องชนะทิพย์หายไปตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวาน ค่ะ
บ้านของน้องชนะทิพย์อยู่กันหกคนนะครับ
มีคุณพ่อกับคุณแม่ คุณพ่ออายุสามสิบเจ็ดนะคุณแม่อายุ
แล้วก็มีคุณยายนะครับคุณยายอายุหกสิบสองมีพี่ชายของน้องอีกสองคนนะครับ
อายุเจ็ดขวบกับสามขวบ และน้องชนะทิพย์อายุสองขวบสองเดือน
พ่อกับแม่ของน้องชนะทิพย์บอกว่าช่วงเกิดเหตุ
พ่อกับแม่ไปรับจ้างเก็บเมล็ดกาแฟที่ไร่กาแฟ ซึ่งห่างไกลจากบ้านมาก
เพราะฉะนั้นเวลาไม่อยู่บ้านไปทำงานจะฝากลูกชายทั้งสามคนเอาไว้กับยาย
ยายจะคอยดูแลเด็ก ยายบอกว่าเมื่อวานนี้ ประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
ยายพาหลานคนเล็กก็คือชนะทิพย์ไปรับพี่ชายทั้งสองคนที่โรงเรียน
แล้วกลับมาถึงบ้าน ก็บ่ายสามกว่าเกือบสี่โมง
ยายก็ไปล้างจานปล่อยให้หลานเนี่ยเล่นกับสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้
พอลงมาดูอีกทีนึงเอ้า หลานคนเล็กหลานชายวัยสองขวบหายไปไหน
ยายก็เดินตามหาสอบถามตามบ้านเพื่อนบ้านตามบ้านญาติญาติว่าเออเห็นชนะทิพย์ไหมเจอไหม
ไม่มีใครเห็นเลยนะฮะยายรีบไปแจ้งผู้นำชุมชนทันที
จากนั้นเขาก็ระดมกำลังกันนะ
โม่งชาวบ้านก็พากันช่วยกันค้นหา
เพราะรู้ว่าน้องชนะทิพย์เป็นเด็กพิเศษด้วย
หาทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานนี้ไม่เจอ

หากันแบบหามาอีกทั้งวันเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอ
นี่ยังไม่ทราบเลยนะฮะว่าชะตากรรมเป็นยังไง
แล้วน้องเป็นเด็กพิเศษก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยยิ่งเป็นห่วง
ว่าจะเกิดอันตรายอะไรยังไงไหม
น้าของน้อง ชนะทิพย์ วันนี้ ร้ องไห้เลยนะฮะ Manyu no ajebi choba lo nya

บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุหลานชายหายตัวไปเนี่ย
สังเกตเห็นมีรถตู้คันหนึ่ง
ขับวนไปวนมาอยู่หลายวันแถวหมู่บ้าน
เลยไม่รู้ว่าเป็นพวกแก๊งลักเด็กหรือเปล่า

ก็คือน้องชนะทิพย์เนี่ยอุ้มแล้วก็หนีหายไปหรือเปล่า
ตอนนี้ก็แจ้งความเอาไว้แล้วนะครับที่สพแม่สวยนะครับ

ยังตามหากันอยู่นะฮะ คือถ้านับคืนก็คืนนี้ก็คืนที่สองแล้วนะ
เพราะหายไปบ่ายสามครึ่งเมื่อวานเกือบบ่ายสี่
ไม่รู้ทั้งคืนเมื่อคืนน้องชนะทิพย์อยู่ที่ไหนนะ
นี่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะฮะ ขอให้เจอแบบ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ เป็นห่วงเหลือเกิน นะคะ